เท้าแปลกๆกันหน่อยเรา ไม่รู้ว่ารอยเท้าที่เห็นนี้เป็นรอยเท้าอะไรเฮ้ย
แต่ชาวบ้านเขาฮือฮากันสุดเลยค่ะ
ผมอยู่ด้านพุ่นที่หมาไล่บัดนี้มันทะยานลงเขามาก็ต
อันสีดำหรือที่เป็นเทาๆที่ออก

น้ำตาล คุณเดากันมาสิว่ามันคือรอยเท้า
อะน้อง ใบตองคุณเดาว่าอะไร อะไร หมา
หมาเหรอฮะ มันไม่ใช่แบบนี้
มันก็ใกล้เคียงนะคุณชนะหรือคุณว่าอะไร

ว่า รอยเท้า หมี ของ

งั้นเราตามไปดูนะคะ
ตามชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บ้านหัวสะพานหมู่หกตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิค่ะ
เจอกับพี่คนนี้ค่ะ คุณกองเงินคึกขุนทศเขาบอกว่ารอยเท้าที่เห็นบริเวณไร่ข้าวโพดนี้นะคะ มันเป็นรอยเท้าแปลก ซึ่ง ซึ่งมันไม่เคยเห็นไง ยังไง
พื้นที่ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ชุมชนชาวบ้านอยู่อาศัยแต่ว่ารอยเท้าแปลกๆแบบนี้มันมายังไงมันไม่คุ้นเคยมันไม่ใช่รอยเท้าวัวเท้าควายเท้าหมาเท้าแมวถูกไหมสามตัวไล่กัน
มันก็คือรอยเท้า หมีนั่นแหละ
เออมันเป็นรอยเท้าของอะไรของหมีเหรอคะ
นี่แหละคุณผู้ชมเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไงหมีมาได้ยังไงเพราะบริเวณไร่ข้าวโพดนี่นะมันอยู่ติดกับเทือกเขาปากคอกท้ายหมู่บ้าน
สุนัขของชาวบ้านมันไปเจอกับสัตว์ตัวหนึ่งคล้ายหมี
มีแมลงวันตอมเนอะก็น่าจะเป็นอย่างนั้นต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวด้วย

พอเห็นหมาสู้กับหมีแล้วควายตกใจปุ๊บ
ชาวบ้านเขาก็ตะโกนร้องเรียกเพื่อนให้มาช่วยดู
ระหว่างนั้นแหละค่ะคุณกองเงินซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ไร่ข้าวโพดอยู่แถวนั้น
เขาก็มองเห็นสัตว์ป่าตัวสีดำเนี่ยกำลังวิ่งหนีกลุ่ม หมาต้องเรียกว่าเป็นฝูงหมาเลยการกินเนาะ
วิ่งหนีหายไปในป่า แล้วก็มีคนตะโกนว่ามีใครเห็นหมีบ้างไหม หมีหนีหมา
ประมาณ คืบ กว่า มีใครเห็นไหม แบบนี้เราต้องไปตามล่าหา หมี นะ ประมาณสามสิบเซน
หมีมันเข้าป่าไปแล้วอุ้ยแต่สุดท้ายมันทิ้งร่องรอยเอาไว้
เป็นร่องรอยเท้าหมีลักษณะใหญ่แบบนี้คุณผู้ชมคะ
เขา ที่ซื้ออย่างเนื้อมันกับ คนละบ้าน กับผมแต่ว่า เป็น หมาไล่โต อย่างเนี้ย เขาว่ากันว่านะมันยังมีเ รียกว่ากองหลักฐานอย่างที่เราเห็นไป
นี่ทิ้งเอาไว้ให้เราดูต่างหน้าจำนวนสามกองด้วย
ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าอะรับทราบแล้วนะคุณกองเงินแจ้งไปแล้วเดี๋ยวเขาจะมาตรวจสอบนะว่าตกลงแล้วเนี่ย
มันเป็นรอยเท้าของสัตว์อะไรกันแน่นะสันนิษฐานว่าเป็นหมีแหละว่าตัวดำๆใหญ่ๆอะแล้ววิ่งหนีเข้าป่า
แต่มันจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงมันไปอยู่ป่าไหนเรื่องนี้ยังไม่มีข้อที่จะสามารถ บอก ถึง เรื่องที่ เกิดขึ้นจริงได้ พอมันที่ กินร้อนนี่แหลกกินกิน มันคล้ายๆอิ่ม

กำลังคิดอยู่ นั่ง

เราจะจัดการกับเจ้าตัวนี้ยังไง

หรือหรือยังไม่แน่ใจ ยังไม่แน่ใจ

แต่ยังไงซะมี โอกาสเดี๋ยว ไปตามล่าหาต้อง ดูอะ

นะ คุณผู้ชมหมาเห็นหมีหมีมา